เป็นแขกรับเชิญเทปที่หนึ่งเลยวันนี้

เห็นเขาบอกว่า คุณเนี่ยแหละ
ขอมาเป็นเกสคนแรกของรายการเรา

คือเมื่อก่อนเคยมาทำรายการเกี่ยวกับท่องเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬแล้วฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะ มาร่วมพิธีใหญ่ ๆ แบบเนี้ย
ซึ่งพี่มดดำก็ให้เกียรติมาด้วย

ถ้าอย่างนั้นเราสามคนมาร่วมดำเนินรายการพร้อมๆกันเลย
เราขอปู่อือลือ

อืม ปู่อือลือจริงๆเป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เป็น เพื่อน เป็นมนุษย์อย่างเราแล้ว กำเนิดปู่อือรือคืออะไร
ท่านอวตารตรงนั้นอาจจะเป็นอวตารมาเป็นมนุษย์
เป็นพระราชาสุริยวงศ์ชัย เขาเป็นตระกูลพญานาคเหมือนกัน แต่แต่ ฮะ
แต่บางท่านอาจจะอวตารขึ้นมามาเป็นมนุษย์ในในครั้งหนึ่งในสมัยหนึ่ง

ปาฏิหาริย์ของ ท่านนี่ มากมาย มากครับ เขาบอกว่าชาว บ้านบึงโขง หลงเนี่ย
เคยเจอกันเกือบ หมดแล้วจริงไหมฮะ เจอเจอมากเลยครับ
เป็นผู้ชายครับ เวลาแต่ก่อนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
บางทีเราก็จะนั่งเล่นเราก็จะเห็นคลื่นบ่อยๆค่ะ ลักษณะคลื่นไม่ใช่เป็นอย่างนี้ ไม่ค่ะอย่างนี้อย่างมันขึ้นลงขึ้นลง
นี้ค่ะ อย่างนี้มัน ไหลไป เหมือนปิงลอย
เลยค่ะไหล บางครั้งเนาะเราไปนั่งนั่งเล่นแถวริมบึง เราก็จะเห็นบ่อยๆ
บางคนบางคนถ้าเพื่อนไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อจะไม่เห็นนะคะ
ถ้าเราเชื่อว่าเป็นท่านมาว่ายน้ำให้เราดู เราจะเห็น
ถ้าใครไม่เชื่อนี่จะไม่เห็นเลย
แสดงว่าชาวบ้านแถวบึงโขงลงแถวนี้ ก็เคยมีปาฏิหาริย์กับปู่อือลือกันหมดแล้ว เออ

ก็เห็นเหมือนกันแหละค่ะ เห็นว่ายน้ำ เห็นปู่ว่ายน้ำค่ะ

วันนี้ปู่อือลือกับถ้ำนาคา คือเรื่องราวเดียวกันใช่ไหมฮะ

ใกล้เคียงครับเพราะว่า พอเห็นว่าพ่อพราหมณ์ที่มาทำพิธีบวงสรวงนี่
ถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันอยู่ ระหว่างถ้ำนาคากับถ้ำปู่อือลือ กับถ้ำปู่อือลือ ครับ
เพราะว่าท่านปู่ลือก็เคยไปไปมาๆอยู่ในบริเวณนั้น
คนที่จะมาไหว้เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้อะไรเนี่ย ท่านชอบอะไร

อันนี้แต่ก่อนนะคนจะมีหัวหมูไก่เหล้าไหไก่ตัวเอา มาถวาย อ่าฮะ

ภาวนาท่านบำเพ็ญศีลท่านเพ่งท่านให้ใช้ผลไม้แทน

ไม้มงคลแทน นะครับส่วนใหญ่นะครับอ่าฮะ
ครับ อะถ้าอย่างนั้นก่อนเราจะเริ่มอะไรเดี๋ยวเราขอบวงสรวงกันก่อน ครับ
สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเน เประเตจกาเมตรุวนคหเนเคหวันตุมหิเขเต ภูมาจย

การภาวนา คา ฐาน ให้ทวยเทพเท
วดา อวตารนี่ลูกหลานที่มีจิตศรัทธาให้ทุกคนร่ำรวยเป็น
หาเศรษฐีเป็นผู้สร้างคุณงามความดี
ในพระพุทธศาสนามีคุณค่ามีราศีมีฉับพลันพลังสีจงเกิดมีโชติช่วงชัชวาลก็ด้วยเธอ
แม่ศรีนวลเป็นหนึ่งในคนที่มีนิมิตเห็นปู่อือลือ
ซึ่งได้มาตามตนถึงจังหวัดสกลนคร
สอนให้ทำบายสีเพื่อมาบูชา
และสามารถสื่อสารเรื่องราวต่างๆ

สิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกเปิดเผยถือเป็นเมืองใหม่
ตรงตามคำสาปแช่งของพญานาคราชหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับเวลาของมัน
ครั้งหนึ่งที่มีข่าวว่าปู่มาปรากฏตัวในบึงนี่แหละฮะใช่
นั่นคือปู่อือลือหรือเปล่าฮะ พวกเราร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเป็น พญานาคที่พวกเรารู้สึกว่าเกินร้อย
เราได้เห็นว่ามีมีมีองค์จริง

เหมือนกับว่าพวกเรามีความเชื่อเต็มร้อยอยู่แล้ว
ยิ่งมาเห็นความมหัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์ที่ท่านกระโดดโผล่แล้ว
ถ้าเป็นลูกคลื่นของน้ำจริงๆมันจะไม่ใช่

โอบกอดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าใหญ่มหึมาค่ะ